เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมา
มีรถตู้กำลังขับออกจากร้านนะคะ
พอขับออกไปปุ๊บมีรถบิ๊กไบท์พุ่งมาทางตรง

คือบิ๊กไบท์ทั้งคนขี่คนซ้อนเสียชีวิตค่ะ
โอ้โหจังหวะชนคือชนแรง
โอ้โห กระเด็นเลยนะคะ
รถตู้ฮุนไดสีดำทะเบียนฮอนฮูกททงหกสี่ห้าเก้ากรุงเทพเนี่ย
ออกจากร้านอาหารชะบาพุทธมนตรสายหนึ่งเขตภาษีเจริญกรุงเทพ
บิ๊กไบท์สีดำทะเบียนหนึ่งขอไข่ทอถุงสามศูนย์สองสองทะเบียนกรุงเทพเหมือนกันชน
ท้ายรถตู้อย่างที่เห็นในภาพค่ะ
คนขี่กับคนซ้อนบิ๊กไบท์เนี่ยกระเด็นเลยนะคะ
กระเด็นเกือบตกคลองอะเกือบตกคลองที่เกาะกลางถนนนะคะ
บิ๊กไบท์คือพังยับ ชิ้นส่วนกระจัดกระจายเต็มถนน ครับ
ส่วนรถตู้นะคะฝั่งด้านขวาค่ะด้านหลังอะนะคะก็เสียหายทั้งแถบ
ล้อรถเกือบหลุดเลยนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังค่ะเขาเปิดร้านอาหารติดกับจุดที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่าเนี่ยดูสภาพรถตู้ก่อนนะคะ แบบนี้เลย โอ้โห
คือคนเห็นเหตุการณ์ก็เปิดร้านอาหารอยู่แถวแถวนั้นค่ะครับ
มันเกือบจะเที่ยงคืนแล้วกำลังจะปิดร้าน
รถตู้ออกไปเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้ชะลอรถหรือเปล่า
แล้วออกไปไปกินเลนขวาของถนนหรือเปล่าเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะ
แต่รถบิ๊กไบท์เองก็ขี่มาเร็วเหมือนกันเลยพุ่งชนไปแบบเต็มเลยนะคะ
เขาเห็นกับตาว่าคนขี่กับคนซ้อนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
พอออกมาเสร็จถึงเขาเขาไม่ได้ชะลอไม่ได้จอดเขาออกออกฟุบไปเลยอะ
ออกปุ๊บแล้วกินเลนขวาไปอะแล้วรถมอไซค์เข้ามาทางตรงอะ
แล้วก็ชนเลยชนท้ายเลย ชนท้ายชนไม่ได้เบรกเลยอะชนจังเลย
แสดงว่ารถฮุนไดมันออกไปด้วยความเร็วไหมพี่?
ออกออกไปด้วยความคือจังหวะรถออกตัวมันก็ไม่เร็วเท่าไหร่หรอก
แต่ว่าคือเขาออกเลยเขาไม่ได้มองรถที่มาจากด้านด้านขวาคือรถทางตรงอะ
แล้วเขาออกไปแล้วเขากินเลนขวาไปทางนู้น
กินเลนขวา เลยเกาะกลางขึ้นไปอีกอะเออ
คือไม่ได้ชะลอเลย ใช่ไม่ได้ชะลอเลยไม่ได้ชะลอ
แล้วรถแล้วรถบิ๊กไบท์เขามาทางตรงคือจังหวะทางตรงแล้วเขาก็เร็วอยู่แล้ว
ก็ชนท้ายเลย นี่นะคะอย่างที่คนเห็นเหตุการณ์บอก
คุณผู้ชมมองยังไงคะบิ๊กไบท์เข้ามาทางตรง
แต่เขาก็ขี่เร็วนั่นแหละแต่ว่ารถตู้คันนี้ออกไปเนี่ยค่ะ
คือไม่ได้หยุดคือออกไปฟื๊บแล้วก็ไปกินเลนขวาด้วย
ไม่ได้แบบหยุดมองฟึ๊บไปแบบนี้ ใช่ แล้วเขาเบรกไม่ทัน
ทีนี้ค่ะหลังเกิดเหตุทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมต่างในคืน
วันที่เกิดเหตุ ยี่สิบ มีนาคมนะคะ
เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดที่จุดจอดรถของร้านอาหารนี่ค่ะ
เห็นไหมคะรถตู้สีดำมาจอดที่ลานจอดรถของร้านอาหาร
เขาไปจอดตั้งแต่ตอนเย็นนะคะ อ่า แล้วเขาก็คงไปกินอาหงอาหารกัน
รถตู้ขับออกจากลานจอดรถก็เกือบเกือบจะเที่ยงคืนแล้วอะค่ะ ครับ
กล้องอีกมุมหนึ่งทางออกของร้านอาหารนี่นะคะ
หลังจากรถกำลังเลี้ยวออกเนี่ยค่ะนี่ รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เข้ามาทางตรงเนอะ
อันนี้คือจังหวะรถตู้กำลังจะออกนะคะ นี่ค่ะ ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นภาพต่อเนื่องที่เห็นว่าออกไปปุ๊บ
รถบิ๊กไบค์มาทางตรงแล้วพุ่งชนท้าย ทีมข่าวของเรา ได้คลิป
กล้องวงจรปิดมานะคะอีกมุมนึงค่ะ จะเห็นรถตู้คันนี้ไปจอดหน้าร้านกาแฟ
ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตรครับจอดนิ่งอยู่แบบนี้อืม
สักห้านาทีได้ มีสามคนที่อยู่บนรถตู้ลงมาจากรถ
นี่ลงมาแล้วนะคะ ชนแล้วค่ะ นี่คือตอนชนแล้ว
หลังจากชนแล้วก็เลยมาสักประมาณห้าร้อยเมตรมาจอดแบบนี้ค่ะ ครับ
แล้วคนที่อยู่บนรถตู้ลงมามาคุยกันอืม
เหมือนกับว่ามีการกดโทรศัพท์มือถือด้วยอะนะคะครับนี่ค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงมาคุยกับคนที่อยู่บนรถตู้ที่เขาลงมา
น่าจะเป็นคนที่อยู่เห็นเหตุการณ์แล้วเขาจะมาช่วยอะนะคะ
ไปเกือบสิบนาที ชายสามคนก็ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ตำรวจและกู้ภัยก็มาถึงในพื้นที่นี่นะคะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าตรงเนี้ยมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยเมื่อเดือนก่อนก็เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วครั้งหนึ่ง
ก็อยากจะให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ด้วย ครับ
นางสาวจุธามาศเป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่าวันเกิดเหตุเธอคือคนที่เจอเพื่อนที่เป็นคนขี่บิ๊กไบค์เป็นคนสุดท้าย
เพื่อนบอกหิวข้าว ขอออกไปกินข้าวหน่อย หิวข้าว
ขี่บิ๊กไบค์ออกไปจากหอพักในซอยเพชรเกษมหกสิบแปดมารู้ข่าวอีกทีอ้าว เพื่อนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตรู้ข่าวก็คือตอนประมาณตีหนึ่งแล้วอะค่ะ
แล้วก็มีญาติทางฝั่งคนขับรถตู้มาพูดคุยมาขอโทษนะคะ
พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่ายังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย
ฟังเสียงเพื่อนของผู้เสียชีวิตดูหน่อยค่ะ
เขาอยู่ที่ไหนอะครับคุณจุฑามาศครับ ก็อยู่เพชรเกษมหกสิบแปดค่ะแยกสามสิบเอ็ดค่ะ เราเราทราบไหมครับว่าวันนั้นเขาจะไปกินข้าวที่ที่ร้านไหนอะไรยังไงครับ
แล้วคนที่ซ้อนท้ายคือเป็นเพื่อนอีกคนนึงเหรอครับ
ที่จะมาทำงานวันแรกอะค่ะ หมายความเหมือนจะมาเริ่มงาน หมายความ
น้องเขาเพิ่งเข้ามากรุงเทพวันแรกใช่ไหม
ตำรวจสนภาษีเจริญเรียกคนขับรถตู้ไปให้ปากคำที่โรงพักนะคะ

มีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายเกินกว่ากฎหมายกำหนดด้วยค่ะคุณผู้ชม
ก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวเตรียมที่จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะคะ

ค่ะก็เนี่ยค่ะเหมือนที่เพื่อนบอกเพิ่งมาทำงานที่กรุงเทพกัน
แล้วก็หิวข้าวออกไปซื้อข้าวแล้วเกิดเหตุแบบนี้
คือคนขี่เนี่ยมาทำงานอยู่แล้วส่วนคนซ้อนท้ายเพิ่งมาวันแรก
เพื่อจะทำงานที่กรุงเทพโอ้โหน่าเศร้าจริงนะฮะท่านผู้ชมครับ